คุณผู้ชมมันเคยมีคำพูดเนาะคนชาวบ้านเขาชอบพูดกันบอกว่า
อย่าไปถือคนบ้าอย่าไปว่าคนเมาเลยอืม
ไม่ว่าไม่ได้จริงจริงอะนะคะเพราะว่าเมาทีไรมันมีเรื่องทุกทีค่ะ
มีหนุ่มเซียนเครื่องรางย่านฝั่งทนนะคะนั่งกินเหล้าอยู่กับเพื่อนรุ่นน้องคนสนิท
คบกันมาตั้งแต่เด็กเลยนะกับแฟนที่เพิ่งคบได้ห้าเดือน
ปรากฏว่าเมาแล้วผลอยหลับตื่นมาอีกทีนึงเห็นแฟนนุ่งกระจม
ผ้าขนหนูอยู่กับรุ่นน้องไม่ถามไม่อะไรสักคำนะคะ
มากระทืบรุ่นน้องตายคาที่เลยค่ะแล้วคว้าเก้าอี้ฟาดหัวแฟนแตกเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกนะคะที่ย่านบางพลัดค่ะ
ตำรวจสนบางพลัดเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลวัชิระพยาบาลแล้วก็กู้ภัยมูลนิธิป่อเต็กตึงนะคะ
ต้องมาตรวจสอบเหตุฆ่ากันตายที่บ้านเลขที่สิบหกที่ถนนจรรย์สนิทวงศ์
ลักษณะเป็นอาคารพาณิชย์สองชั้นค่ะ ชั้นล่างเนี่ยเปิดเป็นศูนย์รับเช่า
และจำหน่ายเครื่องรางของขลังชื่อร้านเต๋าสังฮีนะคะ
ให้บริการจัดหาวัตถุมงคลสายตรงบ้านมีดีของอาจารย์เที่ยงน่วมมานา
คาราวาสสายศักยันต์ชื่อดังฝั่งธนบุรี ห้องนั่งเล่นไม่ได้มีเครื่องราง
มีศพนะคะศพนายพานุพลกังวานนครชัยหรือว่าในเบียร์อายุสามสิบสี่ปี
สภาพเนี่ยถูกทำร้ายที่ใบหน้ากระดูกดั้งจมูกแตก
เบ้าตาช้ำสองข้างใบหูขวาฉีกตำรวจตรวจยึดปืน
สิบเอ็ด มมที่มีทะเบียนถูกต้องไว้ได้กระบอกหนึ่งด้วยนะคะ
มีเครื่องกระสุนปืนด้วยพร้อมใช้แต่ว่ายังไม่ได้มีการใช้งาน
คนก่อเหตุคือนี่แหละค่ะนายทรัพย์สินธรรมรัฐสุนทรหรือว่านายเต๋านะคะ
ก็รอมอบตัวกับตำรวจแต่อยู่ในสภาพที่เมาหนักมาก
ตำรวจบอกแบบนี้ในเต๋าให้การแบบนี้ค่ะ
เขากับแฟนชื่อนางสาวอรสาเพิ่งคบกันได้ห้าเดือน
กับนายพานุพลในเบียร์เนี่ยรุ่นน้องนั่งดื่มเบียร์กันอยู่ในบ้านสามคน
เมากันหมดอะค่ะเขาบอกโอ้ยง่วงนอนแล้ว
ขอขึ้นไปนอนที่ห้องพักชั้นสองก่อนแล้วกันนอนหลับไปสักตื่นนึง
จะลุกมาเข้าห้องน้ำค่ะตื่นขึ้นมาลงมาเข้าห้องน้ำ
เห็นภาพบาดตาคือเห็นแฟนตัวเองนุ่งผ้าขนหนูกระจมอกผืนเดียว
อยู่กับในเบียร์เห็นปุ๊บโอ้โหความโกรธขึ้นปั๊บ
เอาเท้าเตะแล้วก็กระทืบในเบียร์จนแน่นิ่งแล้วก็คว้าเก้าอี้ฟาดหัว
นางสาวอรสาแฟนสาวจนแตกเลยค่ะ
ผมไม่ได้ทำอะไรผมเตะอย่างเดียวพี่
ก็เลยตัดสินใจไปที่บ้านของแม่ในเต๋าผู้ต้องหาแทนนะคะ
คุณแม่บอกว่าลูกชายเนี่ยรับสารภาพว่าตอนเกิดเหตุ
สังสรรค์กันสามคนมีตัวลูกชายมีแฟนแล้วก็รุ่นน้องคนสนิทสามทุ่มลูกบอกว่าเออ
ง่วงก็เลยแยกไปนอนทีนี้ที่ชั้นสองค่ะห้องเนี่ยมันถูกแบ่งเป็นสองฝั่งมี
แผ่นฉากกั้นกลางเพื่อที่แอร์เนี่ยมันจะได้กระจายไปได้ทั้งสองฝั่ง
เล่าบอกว่าประมาณสักห้าทุ่มกว่ารู้สึกพื้นกระดานไม้ขยับก็เลยรู้สึกตัวตื่นเหมือนมีคนขึ้นมาอะไรอย่างนี้
เป็นจังหวะเดียวกันกับที่แฟนของลูกชายเนี่ยลุกขึ้นมายืนขวางช่องระหว่างห้องสองฝั่งเอาไว้
ซึ่งภาพที่ลูกชายเห็นก็คือแฟนนุ่งผ้าขนหนูผืนเดียว
ลูกชายบอกแม่ว่า ผมคิดว่าแฟนผมต้องนอกใจไปมีอะไรกับเบียร์แน่ๆแล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนวิ่งลงไปชั้นหนึ่งด้วย
ผมก็เลยวิ่งตามลงไป แล้วก็เตะแล้วก็กระทืบเบียร์จนตายเลยค่ะ

หักคือห้องนั้นมันมีเตียงด้วยมี
เตียงค่ะเพราะว่ามันเป็นเตียงของลูกเขาแหละแต่ลูกเขาไม่อยู่
มันขุกขักขุกขักเขาเลยตื่น

ตื่นพอตื่นขึ้นมาเขาก็สะดุ้งกันเพราะ มันทำห้องโล่งตรงชั้นบนยังไงมันก็เห็น

กั้นแค่นี้แล้วให้แอร์มันไปมา วิ่งไปได้ทั้งสองห้อง

ตื่นขึ้นมาปุ๊บผู้หญิงอะเขาก็มายืนขวางห้องผู้หญิงนุ่งกระโจงอก

อ่า มายืนขวางนุ่งกระจงอกแล้วขวางไม่ให้ออกคือขวางอย่างเงี้ย
เขาขวางไว้เขาก็พอขวางปุ๊บแล้วมันมีเสียงคนอะวิ่งลงลงบันได

ลงไปข้างล่างถ้าเป็นป้าเนี่ยนะ ป้าจะว่าผู้หญิง
ถ้าผัวไปนอนหลับแล้วเราแต่งตัวให้มิดชิดหน่อยก็ได้
ไม่ต้องนุ่งกระจงอกอย่างนั่งกินกันอยู่เนี่ย
เราจะมาแต่งอย่างนี้ทำไม
แล้วก็เออว่ามันก็ไม่น่าสมควรแต่งตัวแบบนี้
เขาเพิ่งมาอยู่ได้ไม่กี่เดือนนี่แหละค่ะแต่เขาคบกันมาก่อน
ก็อย่างที่แม่เล่านะคะว่าเขาคบหากันได้ไม่นานห้าเดือน
แล้วก็ย้ายมาอยู่ด้วยกันส่วนในเบียร์เนี่ยเป็นเพื่อนรุ่นน้อง
รู้จักกันมาแต่เด็กแล้วนะวันเกิดเหตุเนี่ย
ในเบียร์โทรมาบอกเอออยากมาดื่มเบียร์กับพี่
ก็เลยซื้อเบียร์มารังหนึ่งนั่งดื่มด้วยกัน
แม่บอกแม่เตือนแล้วแม่เตือนเต๋าแล้วว่าเนี่ย
มันอยู่ในช่วงเข้าพรรษาช่วงนี้งดดื่มเหล้าเถอะลูก
มาปฏิบัติธรรมสวดมงถือศีลดีกว่า
เพราะว่าจริงเต๋าเองก็ชอบอะไรพวกนี้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
แต่สุดท้ายแล้วก็มันก็เกิดเหตุแบบนี้ขึ้นนะคะ
แม่บอกแบบนี้ค่ะสำหรับการช่วยเหลือฝั่งของผู้เสียชีวิต
ถ้าฝั่งครอบครัวผู้เสียชีวิตติดต่อมา
ก็ยินดีที่จะช่วยเหลือตามอัตภาพนะคะ
ไม่มีปัญหาเพราะว่ารู้จักกันยังไงก็จะช่วยเหลือเขาอยู่แล้วค่ะตาม
อัธยาศัยที่เราพอมี
พอเราเห็นบอกอย่ากินเลยรักษาศิลป์เถอะขอร้อง
มันเข้าพรรษาแล้วแต่ทำทำมันไม่พอหรอก
ถึงทำคุณกินมันไม่ใช่

แต่ทางผู้ตายเชิญชวนนี่สิ

ตำรวจก็นำตัวในเต๋าไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ทางในเต๋าเนี่ยก็ครอบครัวเขายื่นหลักทรัพย์ขอประกันตัว
เป็นเงินสดหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทแล้วก็มีการให้ประกันตัวออกไปนะคะ
แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นและทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็พยายามติดต่อแม่
แล้วก็พยายามติดต่อในเต๋าอยากจะคุยด้วยนะคะ ในเต๋าบอกว่าไม่พร้อมให้ข้อมูลอะไรขอพักผ่อนก่อนหลังจากได้รับการ
ตัวออกมา นี่ก็ในเต๋าบอกผมไม่ได้ทำอะไรเลยแค่เตะเขาทีเดียวแต่เขาตายเลยนะคะเขา ตายนะคะทีเนี้ยทางผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ อืม
ตำรวจบอกว่าก็ยังไม่มีญาติมาติดต่อขอรับศพผู้เสียชีวิตเลย
ตอนนี้ก็ต้องตรวจโควิดสิบเก้าด้วยนะคะก็ญาติเนี่ยจะมาจากจังหวัดน่าน
แล้วก็เตรียมจะขอรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาวันจันทร์ที่เก้าสิงหาคมค่ะ
ก็คือถึงแม้ว่าผู้ตายจะเป็นคนซื้อเบียร์มาถึงบ้านหรืออะไรยังไง
แต่การตัดสินใจจะดื่มหรือทำอะไรเนี่ยมันก็เป็นการตัดสินใจส่วนบุคคลด้วยนะคะ
บางทีเนี่ยพอมันเมามันขาดสติในการยั้งคิด จริงค่ะเอาคุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ